คุณผู้ชมคะไก่ชนที่มีราคาค่าตัวเดิมพันแพงที่สุดในโลกเนี่ย
อยู่ที่ประเทศไทยนะราคายี่สิบสองล้านบาทอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ต้องเสียใจด้วยกับเจ้าของฟาร์มเพราะปิดตำนานมันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันชื่อว่าเจ้ามณีแดงไก่ชนค่ะมันตายตั้งแต่หนึ่งมีนาคมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ฟาร์มก็ต้องมีการจัดงานศพแบบนี้นิมนต์พระสงฆ์ค่ะ
มาทำพิธีบังสุกุลให้กับมันเจ้ามณีแดงเนี่ยฉายาก็คือแข้งสั่งนอนนะคะ
มันตายด้วยอายุห้าปีกับเก้าเดือนเจ้าของฟาร์มก็คือคุณมานะบุญโชธเนี่ยบอกว่า
นอกจากจะจัดพิธีบังสุกุลฝังร่างเจ้ามณีแดงแล้ว ก็ยังนำเงินจากกองทุนชนะชัยฟาร์ม
หรือกองทุนเจ้ามณีแดง อันนี้ดีนะ มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่
ขาดแคลนคุณทรัพย์ ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมทั้งมอบให้สถาบันอนามัย สถานีอนามัย แล้วก็วัดต่างๆในพื้นที่
รวมถึงมีการสร้างอนุสวรีเจ้ามณีแดงขนาดเท่าตัว
เพื่อเป็นตัวแทนระลึกถึงคุณงามความดีของเจ้ามณีแดง
สร้างประโยชน์ให้กับชนะชัยฟาร์มและเกษตรกรในพื้นที่
สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับประเทศไทยและโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ